ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ

เมื่อวานนี้แอบถามแล้วก็เรียกน้ำย่อยไปแล้วว่าวันนี้เนี่ยหมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องอะไร
หมอไก่บอกว่าจะมาพูดถึงเรื่องของราศีที่มีเกณฑ์จะรวย
และราศีที่มีเกณฑ์จะเสียทรัพย์ค่ะ อ่านะคะ

ราศีที่แบบว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์ได้โชคได้จับเงินเป็นฟ่อน เป็นฟ่อนเลยเหรอคะ

คือเป็นราศีที่น่าจับตามอง มากๆเพราะ ว่าแต่ก่อนเนี่ยชาวราศีกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นราศีแบบรองบ๊วย อื ม อืม
ถ้าจัดอันดับสิบสองราศีนะคะจะอยู่อันดับท้ายเลยบ๊วยเลยนะคะ
แต่ตอนนี้เปลี่ยนสถานะแล้วนะคะมากลายเป็นราศีรองท็อป
ถือว่าดวงดีขึ้นมาเลยเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือช่วงที่ผ่านมาโอ้โหชีวิตเจออุปสรรคเจอกับปัญหามาก
ชีวิตเหมือนกับจะก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ นะคะแต่ว่าเนี่ยในช่วงเนี้ยโอ้โหเริ่มดีขึ้น ค่ะ
เริ่มเห็นแสงรำไรแห่งความรวยอยู่ไกล เริ่มดีขึ้น
แต่เห็นอยู่ไกลเหรอคะหรือยังไงคะหมอ เริ่มเห็นไกลแล้วตอนนี้คือดวงชะตาเริ่มดีแล้ว
เริ่มดีขึ้น ใช่ค่ะแต่ว่าจะดีสุดๆปังสุดๆเนี่ยก็คือในช่วงเดือนพฤศจิกายน

ใช่เลยค่ะแต่ว่าที่มาบอกกันก่อนเพราะว่าชาวราศีกันเนี่ยจะได้เตรียมตัวกันได้
ทำตัวไม่ถูก เตรียมตัวไม่ทันว่าเอ๊ะจะลงทุนจะต้องเก็บเงินจะต้องยังไงบ้างคะหมอ
ในใจอาจจะแบบอยากจะลงทุนอยู่แล้ว
ขอแนะนำว่าให้วางแผนการลงทุนเอาไว้เลย

ถ้าสมมติว่าถึงในช่วงเดือนพฤศจิกายนแล้วเนี่ย
มั่นใจ มั่นใจว่าลงทุนแล้วได้แน่ๆก็ จัดเลย อืม ค่ะ อ๋อ

แล้วก็ถ้าสมมุติว่าบางคนที่อาจจะทำการค้าการขายอยู่แล้วเนี่ย
ก็ต้องเพิ่มความขยันเข้าไปอีก

ก็อาจจะมองหาอาชีพเสริมทำบ้างนะคะ
เพราะว่าจะได้มีโอกาสได้รายได้เพิ่มมาก ขึ้น ใช่ ค่ะ
คือราศีกันก็ถือว่าช่วงนี้เหมาะที่จะเตรียมตัววางแผน
หรือว่าใครอยากจะขยับขยายกิจการถูกไหมคะหมอไก่
เตรียมตัวรวยราศีกันเนี่ยรวยแล้วรวย
มีราศีไหนที่พอจะกระเทิบไปใกล้ราศีกันได้ไหมคะ อ่านะคะ
อีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงดีมากเลยก็คือชาวราศีธนู ค่ะ อ่า อื ม
สำหรับชาวราศีธนูนะคะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยต้องยกให้ราศีนี้เลย
เมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าชาวราศีกันเนี่ยเป็นราศีรองท็อปใช่ไหม

โอ้โห อันนี้มาเหนือมาเหนือ
อยากสนิทกับคนราศีธนูจังเลย
อยากย้ายราศีมากกว่าค่ะคุณ
ในช่วงนี้นะคะชาวราศีธนูเนี่ยจะสามารถหาเงินหาทองได้มาก
เรียกว่าเป็นช่วงแบบของการกอบโกยเลยก็ว่าได้นะคะ
จะมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินเข้ามา
ถ้าช่วงที่ผ่านมาชาวราศีธนูคนไหนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเงิน
ก็จะคลี่คลายไปทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
ฐานะทางการเงินโดยรวมของชาวราศีธนูเนี่ยเรียกได้ว่าขยับไปขั้น
โอ้คือดีขึ้นเลย ดีขึ้น

มีโอกาสได้เป็นแบบเป็นเจ้าของทรัพย์สินชิ้นใหญ่
เช่นพวกบ้านรถหรือว่าที่ดิน

ดวงเกณฑ์เรื่องของการเงินนี่ดีมาก
ดีไปถึงประมาณช่วงแบบสิ้นปีเลย

ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนการงานประเภทไหน
จะเป็นเจ้าของธุรกิจเองหรือว่าจะเป็นคนทำงานประจำ
ก็เรียกได้ว่าดีทั้งหมดไม่ว่าจะทำงานอะไรก็คือมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการเงิน
แต่ว่าถ้าใครที่หวังในเงินก้อนใหญ่อย่างบางคนอย่างนี้เป็นเซลล์
อยากจะหวังเงินค่าคอมมิชชั่นก้อนใหญ่อย่างนี้
อาจจะต้องรอ ต้องใช้เวลาสักนิดนึงคือชาวราศีธนูมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่
แต่ว่าเงินของเขาจะมาช้าเพราะว่าเงินของเขาเขาเรียกว่าเป็นดาวเสา ดาวเสาก็คือช้าแต่มาทีมาแบบโอ้โห แบบน่าน่า พอใจ ค่ะ อ้าวช้าแต่ชัวร์อดใจรอนิดหนึ่งนะคะส่วนราศีที่ไม่อยากจะให้เกิดเลย
ก็คือราศีไหนมีเกณฑ์ที่จะเสียทรัพย์แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวคะหมอไก่
ก็คือชาวราศีตุล ตุลเหรอคะ
ใช่ค่ะชาวราศีตุลนะคะในช่วงนี้ควรจะใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท
ควรจะวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ
ถ้าสมมติว่าในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีตุลที่แบบอยากจะลงทุนขอให้คุณเนี่ยโอ้โหแบบชะลอการลงทุนเอาไว้ก่อนเลย
ในเรื่องของการออมเงินเอาไว้ก่อนนะคะ
เพราะว่าชาวราศีตุลเนี่ยดวงมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเยอะ อ่า
แล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยเวลาที่จะเข้ามาอยู่มันก็เข้ามาเลยนะ
อยู่ก็โป้งเข้ามาให้เราต้องใช้จ่ายแบบกระทัน
ในช่วงนี้ชาวราศีตุลอาจจะเป็นที่พึ่งให้ใครหลายคน
อาจจะแบบมีคนมาขอหยิบยืมเงิน
อะไรอย่างนี้นะคะในช่วงนี้ก็ควรจะทำใจแข็งไว้นิดนึง
เพราะว่าถ้าให้คนอื่นยืมเงินไปมีเกณฑ์โดนชักดาบแน่
ไม่ฉะนั้นจะเป็นรู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกโดนแน่
แล้วสำหรับคนที่จะลงทุนล่ะคะในราศีตุลเนี่ยควรไหมช่วงนี้หมอไก่
จริงยังไม่ควรนะคะควรเบรกไว้ก่อนชะลอไว้ก่อนนะคะ
ใช่เลยค่ะโดยเฉพาะถ้าสมมติว่าใครที่จะลงทุนร่วมกับคนอื่นเนี่ย
โอ้โหมีเกณฑ์จะแบบเสียเปรียบ
เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไว้ก่อนเว้นไปก่อนช่วงนี้นะคะ
แล้วอย่างนี้ราศีตุลเนี่ยคือ ระยะเวลาในการที่จะเสียทรัพย์เนี่ยมันยาวขนาดไหนหมอไก่

ต้องระวังในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ยค่ะ

เพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้เดือนตุลาคมจะทำอะไร
หรือจะลงทุนอะไรต้องคิดและวางแผนกันเยอะมีสตินะคะ
แล้วก็ขอให้ทุกราศีโชคดีด้วยวันนี้นะ

เอาเป็นว่าให้มีสติในทุกราศี